กลุ่มสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็คือกลุ่มของนักพนัน แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ถ้าใครเข้าไปเล่นพนันในบ่อนต่างเนี่ย
ระวังด้วยนะนอกจากระวังโควิดสิบเก้าระวังคุณตำรวจด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจทุกพื้นที่เอาจริงและล่าสุดไปเจออีกแล้วค่ะ
เล่นพนันกันแบบเย้ยโควิด สิบเก้า ตอนนี้ไม่ใช่คำว่าเย้ยตำรวจนะ
เยอะไอ้โควิดสิบเก้าค่ะที่ชนบุรีนะคะ
เป็นบ่อนต่างชาติเปิดในคอนโดหรูเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้ตัวนักพนันทั้งไทยและก็ต่างชาติกว่า ยี่สิบเอ็ด คน
ตอนที่เข้าไปทลายนี่กลางดึกเลยนะตีหนึ่งค่ะของเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีตำรวจสพเมืองพัทยา
ตำรวจสพนปลือนำกำลังเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ
ตำรวจท่องเที่ยวก็ไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ไป
และตอนนี้การไปทลายบ่อนต้องพกเป็นอีกหนึ่งหน่วยงาน
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะเพราะว่าเข้าไปแล้วพอออกมาปุ๊บ
ยังไม่ต้องผ่านด้านหน้านะยังไม่ต้องผ่านหน้าประตูนะ
เขาจับตรวจทั้งหมดเลยนะคะจุดที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนไปก็คือคอนโดหรูนะคะ
จุดนี้มีการลักเล่นลักลอบเล่นการพนันนะคะ
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ ยี่สิบเอ็ด ราย จีน สิบสี่ ไทย ห้า สิงคโปร์ หนึ่ง กัมพูชา หนึ่ง
ของกลางเป็นโต๊ะเล่นการพนันแล้วก็มีชิปแทนเงินสดมีไพ่ด้วย
พันตำรวจเอกเอกภพอินทวิวัฒน์เป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรชลบุรีเปิดเผยนะคะ
สืบทราบมีชาวต่างชาติลักลอบเล่นการพนันค่ะในคอนโดนี้
กลัวว่าจะเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จุดที่บอกว่ามีการเล่นการพนันคือชั้นห้าห้องห้าหนึ่งเจ็ดห้องห้าหนึ่งแปดนะคะ
พอทลายเข้าไปค่ะนักพนันช่วงนั้นกำลังนั่งเล่นลุ้นไพ่
ลักษณะน่าจะเป็นโป๊เกอร์และส่งเสียงดังสนุกสนานด้วย
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพร้อมของกลางทั้งหมดนะคะ
ส่วนห้องค่ะเป็นการเช่าแบบรายวันก็จะต้องสืบสวนเพื่อขยายผล
ไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปนะคะ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมด
ไม่มีใครรับสารภาพว่าเป็นเจ้าของบ่อนค่ะ
วันที่ที่ได้รับอนุญาตคือมันเกินไปตั้งห้าวันนะคะ
นอกจากนี้ชาวกัมพูชาเจอหนึ่งรายอันนี้หนักกว่าค่ะ

ตำรวจรวบรวมหลักฐานแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการพนัน
ผิดพรบฉุกเฉินผิดพรบควบคุมโรค
ผิดพรบคนเข้าเมือง
จะนำตัวไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ชนบุรีนี่ก็เป็นพื้นที่คุมเข้มด้วยนะ
แล้วเรื่องของบ่อนนี้คือไปเล่นกันไม่กลัวเลยเหรอ
ก็เห็นกรณีตัวอย่างมาเยอะแล้วเหมือนกัน
ชิดกันเวลาลุ้นเขาลุ้นสนุกสนาน
ทานโทษนะคะ วัตถุที่มันออกจากปากคุณอะ

ค่ะ ทั้งหมดเลย นะคะอ้าว เรียบร้อยนะคะ ค่ะ